คุณผู้ชมค่ะจากแบบว่าช้าซึ้งมาที่แบบว่าขาแดนส์กันบ้างดีกว่า
อย่างน้องมินพิชยาบอกเลยนะคะงานนี้กี่องศาต้องไปวัดเอานะคะ
ลีลาไม่ธรรมดาจริงไปติดตามกับช่วงเจาะแจ๊ริมจอ

ตั้งแต่เข้าวงการติ๊กต๊อกมานางเอกคนสวยวงเล็บไม่โสดอย่างสาวมินพีชญา
ก็ขยับขึ้นแถวหน้าเปลี่ยนเป็นนางเอกสายหาตัวตึงได้เลย
มีดนตรีในหัวใจตลอดเวลาเต้นได้ทุกที่แบบไม่มีติดขัด
ล่าสุดเอากับชีจ้า
ไปท้าความหนาวสู้กับหิมะขาวโพลน
ด้วยการเต้นแบบนี้
โอเคนัมเบอร์วันไปเลยค่ะซีส
เชื่อแล้วล่ะค่ะพีชยาการแดนส์มีอยู่จริง
สภาพอากาศแบบไหนใครจะสนก็คนมันอยากเต้น
นะครับห้าหกเจ็ดแปดวู้ไป